หรือว่าพีคพัทรัสยานั่นเอง

ก่อนหน้านี้เนี่ยเลิกรากันไปช่วงก่อนโควิดเนาะ
ก็สาเหตุเป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์แล้วก็การปรับตัวต่างค่ะ
แต่ด้วยความว่าช่วงกักตัวอยู่บ้านในจังหวะที่ห่างกันไง
มันก็เลยทำให้ต่างคนต่างทบทวนหัวใจของตัวเอง
ท้ายที่สุดตัดสินใจกลับมาลองคุยกันอีกครั้งค่ะ
แล้วก็ใช้สถานะคนรักกันต่อไปนะฮะ
งานนี้สาวพีคบอกว่าไม่คาดหวังอะไรแล้วค่ะ
แค่ค่อยปรับจุดที่แต่ละคนไม่แฮปปี้กันไปเรื่อย
ดูท่าว่ารักครั้งนี้จะไปได้ด้วยดีเลยล่ะค่ะ ที่ผ่านมาเหมือนเราก็แบบมีโอกาสคุยกันบ้างอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบส่งความเป็นห่วงเป็นใยอะไรเงี้ยช่วงโควิดอะไรเงี้ยเนาะพี่ต๊อดก็แบบส่งหาเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็มีคุยกันพี่ต๊อดก็บอกว่า ถ้าเกิดสมมุติว่าเราแบบเนาะรักกันจริงอะไรเงี้ยแล้วก็อยากจะแบบไปต่อก็แค่เข้าใจในความ
เป็นเราแล้วก็ปรับกันไปให้ได้คือเราก็ก็รักกันนั่นแหละค่ะแต่สุดท้ายคือ มันก็ ก็คงคิดถึงกันแหละแล้วมันทำให้เราได้แบบ
มันมีการได้เคลียร์แล้วก็ได้แบบเข้าใจกันจริง
เขาก็พยายามเยอะมากอะค่ะแล้วก็คือก็ไม่ใช่เขาพยายามคน
เดียวพีก็เหมือนพยายามไปด้วยกันอะไรอย่างนี้
สุดท้ายเราคิดว่ามันก็ถ้าผ่านไปได้มันก็คงจะโอเค
นี่แหละค่ะคู่รักที่เวลามีปัญหากันแล้วปรับจูนกันมา
หลังจากนี้ก็จะมีแต่เรื่องราวดีเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ